สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชัยภูมิมีชายอายุหกสิบสองปี
เมาสุราขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านกลางดึกแล้วก็ขาดการติดต่อกับครอบครัวไปนะครับ
ไปพบว่าประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์แหกโค้งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพลาดใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายกุดตุ้มบ้านค่าย
ในพื้นที่บ้านกุฎตุ้มตะมนต์กุฎตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ที่เกิดเหตุพบนายสรรยูหันกุตุ้มอายุ หกสิบสอง ปี เสียชีวิตนอนตะแคงอยู่ข้างเสาไฟฟ้า
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
นางเกษรหานขุดตุ้มอายุห้าสิบสามปีภรรยาของผู้ตายระบุว่า
กลางดึกคืนที่ผ่านมาหลังจากนายสรรยูสามี

ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทุ่งนาแล้วขาดการติดต่อไป
รุ่งเช้าจึงออกตามหาก็พบว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาและญาติไม่ติดใจการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จึงให้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่จังหวัดพังงาเกิดอุบัติเหตุรถตราโล่เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนเพชรเกษมช่วงทางโค้งบ้านเชียงใหม่
ตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูตราโล่
กับเสาไฟฟ้าข้างทางสภาพรถพังยับเยิน
ภายในรถพบดาบตำรวจสุรชาติเกรดกล้าอายุ สี่สิบสาม ปีพลขับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่งฟุบหน้ากับพวงมาลัยและพันตำรวจเอกเชิดชัยโชติสุด
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตะกัวทุ่งแต่ดาบตำรวจสุรชาติก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทั้งสองนาย
กำลังเดินทางไปประชุมที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งฝนเพิ่งหยุดตกทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ที่จังหวัดลบบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อชนกับรถกระบะ
ตรงสามแยกบายพลาสโพตลาดแก้วถนนสายลบบุรีสิงห์บุรีตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้ง
อุปกรณ์การเกษตรตกเกลื่อนถนนภายในรถกระบะมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ห้าศพ
และได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำศพออกมา
และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล นายสำรวยพับศาสตร์น้อยอายุ ห้าสิบแปด ปี
คนขับรถพ่วงระบุว่าขับรถมาจากจังหวัดชัยนาฏมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกเลี่ยงเมืองและมีสัญญาณไฟกระพริบสีส้ม
เลี้ยวขวาเพื่อจะเข้าถนนเลี่ยงเมืองแต่มองไม่เห็นว่ามีรถกระบะขับมาทางตรง
พุ่งชนอย่างจังจนเกิดเหตุสลดขึ้น